หาปลาท้าชนเต้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอนไม้ไม่ใช่คุณแตงโม
นี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้
ลุงนิตซึ่งภายหลังมีที่ปรึกษากฎหมาย
ใช่ มีที่ปรึกษากฎหมาย

ศิระเจนจาคะ
แล้วประวัติเขากับคุณเต้พระรามเจ็ดเนี่ยนะ

จะไม่เผาผี อ่าได้ฮะ คือลุงนิดแจ้งความนะครับ ใช้คำว่ามวยถูกคู่ได้ไหม ค่ะ
หมินประมาทนะฮะหลังจากสสเต้เนี่ยนำคลิปไปเผยแพร่แล้วเขาถูกโจมตี
ประมาณว่าโอ้โหทำไมเนี่ยทำไมไม่ช่วยชีวิตคุณแตงโมนายวินิตรีปัญญา
หลังจากตกเป็นจำเลยสังคมว่าไม่ช่วยคุณแตงโมอย่างที่ผมเล่าไป
ทำให้โลกออนไลน์นะครับเข้ามาต่อว่าลุงนิดจนเสียหาย
ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนลุงนิดเนี่ยนะครับแจ้งความเอาผิดกับสสเต้นะครับ
เป็นหัวหน้าพักด้วยเนี่ยในข้อหามินประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ลุงนิดยืนยันว่าเป็นคนในคลิปจริงแต่วันนั้นน่ะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นมีคนว่ายน้ำเพราะถ้าเป็นคนจริงก็จะช่วย
ส่วนที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ขอนไม้ลอยน้ำก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
เมื่อสสเต้ออกมาบอกแบบนี้โอ้โหสังคมตราหน้าเขาเขาว่าเป็นคนไม่ดี
คืนนั้นเขาบอกว่าถ้าเป็นคุณแตงโมจริง จะไม่ปล่อยให้จมน้ำแน่นอนนะครับ

ตอนนี้ลุงนิตบอกว่าเสียความรู้สึกจริงที่สสเต้ไปให้สัมภาษณ์
ว่าเขาเนี่ยเห็นคนจมน้ำแล้วไม่ช่วยและจะฟ้องร้องดำเนินคดีสสเต้ให้ถึงที่สุดครับ
ต้องต้องฟ้องร้องครับ ต้องต้องฟ้องครับ ใช่มันเสียอยู่แล้วครับ ก็เสียหายทาง จิตใจผมด้วยอะไรเงี้ย เขามองผมเป็น อะไรเนี่ย เป็นคนไม่ดีไปเลยอะหาว่าผมไม่ ต้องฟ้อง มันเสียหายกับเรา ยังไงบ้างฮะ
ไม่ไม่กลัวเราจะสู้อย่างเต็มที่แน่นอนครับจนถึงจนถึงที่สุด
นี่โดนไปหนึ่งดอกแล้วพี่เต้เมื่อวานนี้

คือองค์ประกอบการแจ้งข้อกล่าวหาหมินประมาทอย่างน้อย
เนี่ยหนึ่งผู้ถูกกล่าวหาเสียชื่อเสียง
มีการระบุตัวตนของผู้ที่ถูกกล่าวหา
คำถามคือพี่เต้มีการระบุตัวตนไหมว่า
นายนิตรีปัญญาใจดำไม่ช่วยคุณแตงโม

เต้เนี่ยบอกว่าตอนที่เผชิญหน้ากันบอก

แจ้งได้แต่ว่าก็จะเข้าองค์ประกอบหรือเปล่า

ที่โรงพักเมืองนนทบุรีเมื่อวานนี้
พี่เต้นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ก็เดินทางไปที่โรงพักเมืองนนท์ด้วย
คุณผู้ชมเอาหลักฐานที่บอกว่าเป็นคลิป
นั่นคือคุณแตงโมที่ลอยอยู่
แล้วขอความช่วยเหลือแล้วมีผู้ชายหาปลา
เข้าไปใกล้แล้วไม่ให้การช่วยเหลืออะไรนี่แหละค่ะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้คุณมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยก็เดินทางไปที่โรงพักเมืองนนทบุรี

ที่มั่นใจว่านั่นคือภาพที่แตงโมลอยคออยู่ในน้ำ
ซึ่งได้มาจากเทศบาลบางกรวย
บันทึกภาพในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มก็กินเวลาสักประมาณสามสิบนาทีนะคะ
โดยพี่เต้นำไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจรับไม้ต่อไปตรวจสอบต่อนะคะ
แล้วก็หวังว่าไอ้คลิปนี้ที่เอาไปมอบให้
จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็อาจจะมีการขยายผล
ดำเนินคดีกับคนที่กระทำผิดได้พี่เต้หวังแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมพี่เต้ตอนออกมาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างมีอารมณ์นะ
เพราะว่าหลายประเด็นที่นักข่าวก็จี้ถามเหมือนกัน
เต้บอกว่าแม้ว่าคลิปมันจะพูดไม่ได้
แต่มันบอกได้ทั้งภาพและเสียงรวมถึงสภาพแวดล้อม
ซึ่งแตกต่างจากพยานบุคคลที่อาจจะไม่กล้าพูดความจริง
เพราะกลัวเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่
แล้วก็มั่นใจว่าภาพที่เห็น นั้น นั้นคือ แตงโม กำลัง ตะเกียกตะกาย ซึ่งแต่ละคน สามารถ ที่จะ

เพราะถ้าเกิดว่าหากเป็นขอนไม้จริงไม่น่าจะลอยถวนน้ำได้
ยกเว้นแต่มีมือคนมาเกาะเกี่ยว นะคะ
ประกอบกับมีตำรวจท่านหนึ่งมาบอกกับพี่เต้ว่า
คลิปนี้มีความเป็นไปได้จริงอะเหรอฮะ
ฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากจะเถียงกับใครนะ
แต่ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการพิสูจน์ ต่อ ไปค่ะ คือ เรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์มันก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขาไปสอบ พี่ไม่ได้สร้างประเด็นนี้คลิปดังกล่าว
คลิปทางราชการ ไม่แล้วทีนี้มันมีคนเขาเมื่อสักครู่เขาบอกว่าลูกเขาเองได้รับผลกระทบว่าพ่อเขาใจดำใจร้ายเหลือเกินแต่ทีนี้พอพี่เต้มาอย่างนี้เหมือนพี่เต้ก็บอกว่าเอ้ย เขาอยู่ในเหตุการณ์เราไม่ฟังเขาเหรอครับหรือว่าต้องให้ฟังพี่หรือยังไงฮะ คือเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์
มันก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขาไปสอบสวนดูอะ

พี่ไม่ได้ปักปำเพียงแต่ว่าณปัจจุบัน

ถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าคลิปดังกล่าวเป็นขอนไม้
พี่เต้จะรู้สึกเสียเซลล์หรือเสียหน้าไหมคะพี่?
ไม่ได้เสียอะไรเพราะว่าเราก็สันนิษฐานได้
เพราะว่าอันนี้มันคือพยานวงจรปิด

ซึ่งมันเป็นพยานทางราชการ
ซึ่งแต่ละคนก็สามารถที่จะ สันนิษฐานเองได้ตามสิ่งที่เราเห็น

พี่เต้เนี่ยเห็นอากับกิริยาไหมค่อนข้างมีอารมณ์พอสมควรนะคะ
โดยเฉพาะพอถามถึงกรณีความรับผิดชอบต่อลุงหาปลาคนนั้น
ที่ทำให้ทัวร์ไปลงลุงหาปลา
จนสังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ยอม ช่วย คือเรื่องเนี้ย
ซึ่งเรื่องนี้พี่เต้ยืนยันว่าคลิปนี้ตนเองไม่ได้กล่าวหาใคร
แต่เป็นพยานหลักฐานที่พิสูจน์ได้
ส่วนใครได้รับผลกระทบเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หลังจากที่พนักงานสอบสวนตรวจสอบคลิปแล้ว
เพราะถ้าหากว่าเป็นคลิปในคลิปเนี่ยเป็นความจริง
ก็คือตรงนั้นวัตถุตรงนั้นคือคุณแตงโมจริง
ในคลิปก็อาจมีความผิดที่ไม่ให้การช่วยเหลือก็ได้นะ
ที่เน้นคำว่าก็ได้เพราะว่าตอนนี้คลิปยังไม่ได้พิสูจน์ทราบจริง
ว่าคนตรงนั้นคือแตงโมนะคะหรือว่าวัตถุตรงนั้นคือคุณแตงโมนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เมื่อวานนี้พี่เต้ก็ไปโรงพักเมืองนนท์
ลุงหาปลาคุณนิดก็ไปโรงพักเมืองนนท์จังหวะนี้ค่ะเข้ามาปั๊กกันแถม
มาเจอหน้ากัน อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ เนี่ยแก ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผล
มากเลยพี่เต้ ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คนนี้ ตอนแรกเหมือนพี่เต้ไม่เห็นไม่รู้ด้วยว่าคนนี้ลุงนี้
ค่ะแกบอกว่าทรงผมก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนนี้
คนนี้เป็นคนตกปลาไม่ใช่คนพายเรือ
เต้บอกแบบนี้นะเออแล้วเมื่อกี้ได้ยินชื่อสมพงษ์ไหมคะ
ได้ยินไหมที่พี่เต้พูดลองฟังอีกครั้งไหมคะ

ได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้ ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่ ไปดูคลิปดีๆครับ อ๋อ

คนพายเรือต้องชื่อสมพงศ์ไม่ใช่ลุงนิดนามสกุลตรีปัญญา
คนนั้นต้องชื่อสมพงศ์ต้องหาต่อแล้วค่ะ

ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เห็นไหมคะลุงนิดนี่แกก็เดินออกจากวงไปเลยอะ
แล้วลุงนิดพูดนะคะรสลินไม่ได้พูดนะคะ
ลุงนิตบอกว่าผมเสียหายทางจิตใจมาก
ตอนที่นักข่าวพยายามให้คุยกับลุงนิดเนี่ยแล้วพี่เต้แกไม่คุย
แล้วก็บอกว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนพายเรือแต่เป็นคนหาปลาเนี่ยนะคะ
รู้ไหมคะว่าลุงนิดเนี่ยพูดกับนักข่าวว่ายังไง

แกคงแถไปเรื่อยอะ หมายถึงว่าพี่เต้อะ อืม เออ
นี่ค่ะทั้งที่ผมก็บอกแล้วว่าผมนี่แหละ
เป็นคนที่อยู่ในเรือเป็นคนพายเรือ
แล้วเป็นคนที่พี่เต้ตั้งข้อสังเกตว่า
คุณเห็นคุณแตงโมจมน้ำต่อหน้าต่อตาทำไมถึงไม่ช่วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอาไปกันใหญ่แล้วเรื่องนี้นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของทรงผม ที่พี่เต้บอกว่า
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ทรงผมแบบนี้ในคลิปอะ

ว่าก็วันนั้นผมใส่หมวกไอ้โม่ง
คือใช่ไม่ใช่ผมไม่แน่ใจแต่ดูจากคลิปสิ

ขนาดนี้มัวขนาดนี้มืดด้วย

สรุปแล้วพี่เต้บอกว่าคนคนนั้นมีคนเดียวใช่ไหมคะ

คนนั้นพี่เต้บอกว่าต้องชื่อสมพงศ์ไม่ใช่ชื่อนิด
และที่สำคัญเฮ้ยคนพายเรือหายปลาบริเวณนั้นเนี่ย
ปกติแล้วมีเรือลำเดียวเหรอมีคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ไหมคะก็ต้องตั้งข้อสังเกตกันต่อ
ทีนี้ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมหาได้ไวจังเลยอะ

ตอนนี้นี่เหมือนมวยเหมือนมวยขึ้นชกกันสองฝั่ง
แดงกับน้ำเงินฝั่งหนึ่งพี่เต้ฝั่งหนึ่งลุงนิด

ฝั่งลุงนิดเนี่ยมีพี่เลี้ยงแล้วมีพี่เลี้ยงมานวดแล้วฮะ
คุณศิระเจนจาคะครับ
เมื่อวานนี้คุณศิระก็ไปเหมือนกันครับนี่ครับ
เป็นในฐานะที่ปรึกษาด้านกฎหมายของลุงนิดลุงหาปลาเลย
ไปสพเมืองนนท์ให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบซะหน่อยว่า
ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวต่างของคุณเต้มงคลกิจ
มันเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่อย่างไรครับ
โดยเฉพาะคลิปล่าสุดที่คุณเต้เนี่ยอ้างว่าเห็นคุณแตงโมกำลังว่ายน้ำลอยคอเข้าฝั่งอยู่
แล้วก็มีลุงนิดลุงหาปลาพายเรือเข้าไปดูแต่ดันไม่ช่วย
แล้วพอคลิปนี้ออกมาพอพี่เต้ให้สัมภาษณ์กลายเป็นว่าทัวร์ลงลุงนิด
บอกว่าลุงนิดเนี่ยใจดำทำไมไม่ช่วยคนล่ะ
ลุงนิดก็เลยได้รับความเสียหายเป็นจำเลยของสังคมครับ
คุณศิราบอกว่าถ้าหากตำรวจสอบสวนแล้วพบว่าผิดจริงเนี่ย
ก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุดไปเลย
จากนั้นคุณศิระและลุงนิตออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คุณศิราบอกว่าตัวเขาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงนิดลุงหาปลาแล้วครับ
โอ้โหนี่เป็นทางการแล้วเหรอฮะเนี่ย

โดยลุงนิตแจ้งความกับสสเต้แล้วในข้อหามินประมาท
แล้ววันนี้ครับจับตาดูสิบโมงเช้า
ตัวเขาเองจะให้ทีมทนายทำเรื่องฟ้องศาลจังหวัดนทบุรี
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์คืนความเป็นธรรมให้กับลุงนิต
รวมทั้งฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยครับ
นอกเหนือจากจะฟ้องร้องที่ศาลแล้วนะ
ยังจะไปร้องเรียนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

ให้สอบจริยธรรมพี่เต้ในสัปดาห์หน้าด้วย

สังคมสังคมต้องตัดสินว่าตอนนี้เนี่ย
สสเต้จมูกโด่งขึ้นหรือเปล่า
คุณศิราบอกตั้งแต่มีคดีแตงโมเนี่ยนะ

จมูกของคุณเต้เนี่ยยาวขึ้นเซนหนึ่ง

ตัวเขาพร้อมจะดำเนินคดีต่อด้วยครับ
ม
ผมว่าให้สังคมตัดสินแล้วกันว่า
ตอนนี้สสเต้เนี่ยจมูกโด่งขึ้นไหม
ระหว่างที่มีคดีน้องแตงโมเนี่ย

วันหนึ่งก็ ยาวไปเมตรไอ้เซนหนึ่ง

และให้ประชาชน ดูว่า
สิ่งที่ ลุงออกมาปรากฏตัววันนี้

แล้วก็สสเต้ที่ให้ข่าวอย่างเนี้ยใครถูกใครผิดนะ จากฝั่งคุณศิระ ฝั่งพี่เต้ครับ
ความมาเหมือนกันบอกคุณศิราว่าก่อนจะแจ้งความเนี่ยนะไปจ่ายเงินที่ค้างชำระ
หลังจากพ้นสภาพการเป็นสสก่อน อุ้ย คุณศิระตอบกลับเลยตอบกลับบอกว่าหนังสือยังไม่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ถึงตัวตนเลยและถ้าหนังสือมาให้ไปชำระเขาเนี่ยพร้อม
คือจะไป ใช้ คำว่าเป็นอดีตสสก็ไม่ได้ด้วย ดี ดีดี
ไม่ได้เพราะไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครตั้งแต่แรก แล้วครับ

แต่ว่าไฟดิมลงหน่อยได้ไหม

แม้ว่าคืนนั้นลุงนิตจะไม่เห็นร่างของคุณแตงโม
ค่ะแต่หลังจากนั้นเจ็ดวัน
ลุงนิดได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้

นั่นแหละคือเสียงของคุณแตงโมฮะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยเป็นการส่วนตัวเลยเห็นไหม

แต่วันนั้นที่พยายามพายเรือตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะ
ตรงจุดที่คุณแตงโมตกน้ำเนี่ยใกล้กันตรงนี้ ลุงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ฮืออยู่ครับ ได้ยินครั้งแรกลุงนิดบอกมั่นใจเลย

แล้วพายเรือกลับบ้านทันทีเลยครับ
ผมได้ยินเสียงร้องสามฮือ
ผมจำน้ำเสียงได้เลยว่าเป็นคุณแตงโม
จำได้เลยผมถอยเรือเลย

เขาร้องแบบเขาสะอื้นอะสามฮืออะ

ที่ยืนยันว่าวัตถุสีดำในคลิป

นะฮะลุงนิตก็มั่นใจ
บอกแล้วว่ามันคือขอนไม้

หมาลุงยังช่วยเลยหมาตกน้ำอะ อืม

ถ้าผมไม่ช่วยคนจริงให้ผมตายภายในเจ็ดวันเนี่ย

ผมก็ไม่ใช่คนแล้ว
ผมจะเกิดมาทำไมถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ

หมาขี้เลื้อนผมยังช่วยเลยยังจะช่วยเลย

เขาคิดได้ยังไงว่าผมพายเรือหนี
ผมกลัวผมไม่กลัวหรอก
วันที่เขาหาศพผมยังลงตะข่ายช่วยเขาหาศพเลย
ผมยังภาวนาว่าให้ศพมาติดด้วย

นั่นก็เป็นความเชื่อของลุงนิดเขานะ